เสิร์ฟข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ

รู้สึกเราเหมือนแบบน้ำชากับปันไหม?

ดูจากโงเห้งแล้วคือดิฉันดูหน้าเด็ก

ช่วงนี้เนี่ยขยันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะคุณ

เธอจะเก็บเงินไปให้น้องชายเรียนที่ต่างประเทศ
ซึ่งงบประมาณเนี่ยเกือบล้านเลยนะคะคุณผู้ชม
ใครจะไปเชื่อล่ะคะว่าสาวร่างเล็กบอบบางอย่างมิ้นท์ชาลิดาเนี่ย
แบกภาระส่งเสียค่าเล่าเรียนให้กับน้องชายคนเล็กนะคะ
ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย

แล้วก็ถือโอกาสเที่ยวพักผ่อนไปในตัวสิบวันนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เธอได้ไปออกอีเวนต์แล้วก็ได้เผยกับพี่สื่อมวลชน
สบายใจหายห่วงที่เห็นน้องชายแฮปปี้กับการใช้ชีวิตในต่างแดน

ซึ่งทางครอบครัวก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าจะตัดสินใจยังไงดี
แต่ส่วนตัวสาวมิ้นบอกว่าอยากให้น้องได้เรียนต่อที่เดิมอย่างที่ตั้งใจเอาไว้
ไปเที่ยวด้วย แต่ว่างานหลักคือไปดูน้องค่ะ
พอดีว่าน้องเรียนอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปดูความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาได้ไปได้ประมาณสามเดือนค่ะ
น้องแฮปปี้มากค่ะน้องก็สูงแล้วก็ภาษาก็ได้ไวค่ะ
หายห่วงค่ะเพราะว่าน้องได้ host ดีด้วยแล้ว host ก็ดูแลน่ารักมาก
ก็ได้ไปชาร์จแบตประมาณสิบวันค่ะ ก็นานอยู่
ก็ชื่นใจกับทุกอย่างที่เราให้เขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์กับตรงนั้นจริง
แต่ตอนนี้กำลังดูอยู่เพราะว่าค่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงขึ้น
พอเรียนเรียนสูงขึ้นค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นค่ะ

ก็ตอนนี้ก็เลยพยายามหาทางที่มันแบบ ค่าใช้จ่ายเซฟงบประมาณได้ได้น้อยที่สุดดูก่อนนะคะ
เขาเข้าใจค่ะเขาเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่ามันสูงขึ้นแบบ เหยียบล้านเลยอะ
มันสูงขึ้นมากเพราะว่าพอพอเกรดมันสูงขึ้นค่าใช้จ่ายมันมากขึ้น
จริงๆอยากให้เขาได้อยู่ต่อค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามีโฆษณาเรื่อยๆต่อเรื่อยๆมันก็ มันก็มันก็ง่ายต่อการที่ให้เขาอยู่ต่อได้

ขยันมากนะคะก็ไม่รู้ว่างานนี้จะยังไงต่อนะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวมิ้นด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เมคมันนี่ช่วยเหลือน้องชายไป